ขึ้นไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับต้องบอกว่าน้องรักเลยครับ
ดูครับจังหวะขยับโอ้โหสลับแทงซ้ายครับ
กล้าออกอาวุธจริงครับทางด้านเจ้าเพชรสายฟ้า
ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กกว่าแต่หัวใจนั้นไม่ได้เล็กกว่าเลยครับ
ขยับเข้ามาเพชรสายฟ้าทิ้งด้วยหมัดขวาเติมด้วยแข้งซ้าย
เดลิสโยก เบียดเข้ามาขยับโอ้โหเอาละครับเติมเอาแล้วฟันด้วยศอกซ้ายแทงด้วยเข่าขวา
วงเลยครับ โอ้เอาละครับ โอ้ล่วงลงไปครับจังหวะนี้ครับธนาเพชรสายฟ้า โอ้เมาครับโดนศอก อืม
ครับ โอ้โหแล้วดูหัวจิตหัวใจของแกครับ โอ้ต้องเข้ามุมครับออกมาไม่ได้ครับยังไหวอยู่

โอ้ดุดันจริงครับเด็กคู่นี้
เข้ามาปักด้วยศอกขวาเจอแข้งซ้ายของเดชฤทธิ์เดชฤทธิ์เสียบด้วยเข่าขวาคืนขวางหน้าและเสียบด้วยขวาโอ้ย โอ้โหปิดเกมไปเลยครับท่านผู้ชมครับ

นักเรียนจากโรงเรียนกีฬาหนองไผ่ครับ
ขวางแล้วตีครับโอ้โหจุกเลยครับดอกนี้
ขวางหน้ากดลงมาแทงครับ
ก่อนหน้าที่จะโดนเนี่ยทางด้านเจ้าเพชรสายฟ้าก็สู้ได้ดีนะครับ
แลกกันสนุกครับกระซวกเข้าไปครับ
ต้านไม่ไหวครับดูจังหวะขวางหน้าขย่มก่อนแทงซะด้วยครับ